ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการจัดการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะครับ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันครั้งนี้ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมก็จะดุเดือดเผ็ดมันมาก
แล้วก็คนที่อยู่ระดับเคยเล่นการเมืองระดับชาติตอนนี้ก็ลงมาเล่นท้องถิ่น
ถูกต้องคุณผู้ชมน่าสนใจเลยนะคะประเด็นนั้นเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
แต่มาดูสีสันของการหาเสียงหน่อยค่ะหาเสียงยังไงให้โลกจำเดี๋ยวนี้เขาไม่แจกแล้ว
ใบปลิวเขาแจกป้ายปลิวแบบนี้ค่ะ ป้ายปลิว ดูสิคะ ฮะป้ายปลิว ยังไงฮะ
เอาเอา เออ เห็นเบอร์ด้วย เออ เห็นไหม ไม่ได้แจกแล้วล่ะ เออปุ้ยโปยซะพี่เชื่อเลยเมื่อกี้ เห็นเบอร์ด้วย
เฮียขับรถเขานำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะพร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
หาเสียงเลือกตั้งใช้ใบปลิวไม่แปลกหรอกแต่น่าจะทำผิดขนาดไป
อันนี้เขาก็มองในแง่ดีว่าเอ๊ะใบปลิวมันผิดขนาดหรือเปล่า
จริงไม่ใช่มันคือป้ายหาเสียงนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะรถบรรทุกคันสีขาวเมื่อกี้
นั่นค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ใบปลิวนะคะแต่เป็นการหาเสียงแบบแจกป้ายปลิวค่ะ
เพราะจู่ป้ายหาเสียงเบอร์เก้าที่อยู่ท้ายรถก็ปลิวละล่องมาแบบนั้นนะคะ
ออกมาหลายแผ่นด้วยกันบางแผ่นเนี่ยนะกระแทกพื้นถนนเกือบกระเด็นกระดอน
ชนเข้ากับหน้ารถคันที่ติดกล้องถือว่าเป็นการหาเสียงที่แรงจริง
คือถ้าเกิดภาษาวัยรุ่นบอกแรงใช่ไหมคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ตำหนิ
คนขับรถบรรทุกที่ไม่ผูกรัดป้ายหาเสียงให้แน่นหนากับตัวรถ
อันนี้ผิดพรบการจราจรทางบกด้วยนะคะแล้วยังขับรถค่อนข้างเร็วด้วย
ขณะที่บางคนแสดงความคิดเห็นคือมองแบบตลกอะนะ
ขำขันนะคะบอกว่างานนี้เบอร์เก้ามาแรงแรงยังไงอะ
ไม่แรงได้ไงป้ายปลิวตกถนนขนาดนั้นนะคะ

ป้ายป้ายตกแปลว่าสอบตกหรือเปล่า
อันนี้ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับดิฉันนะคะ
แต่บางคนก็บอกว่าจะเป็นกุศโลบายหรือเปล่า
ทำให้ป้ายมันปลิวออกมาตกแบบนี้แล้วจะเห็นป้ายเบอร์เก้าไง
ไม่น่าจะใช่หรอกนะฮะเดี๋ยวไปโดนรถคนอื่นเขาเสียหายนะครับ
โลกก็จำเพราะว่าป้ายปลิวใช่ไหม